ท้องฟ้าก็สวยมามองหาค้างคาวยอดกล้วย
จิบกาแฟไปกลางเต็นต์สบายแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ตอนนี้หลายคนอยากจะไปท่องเที่ยวแต่อดใจหน่อยนะคะเพราะว่าฝนก็ตก
สถานการณ์เรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก็ไม่ค่อยจะดี
เอาเป็นว่าตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนแล้วกันแล้วเมื่อไหร่จะไปได้วางแผนกันอีกที
สิ่งที่ต้องตรวจสอบกันทุกวันก็คือเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
มาดูข้อมูลกันค่ะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าในระยะนี้เนี่ยนะคะ
ก็ยังคงมีเมฆปกคลุมบริเวณประเทศไทยทั่วประเทศเลย
กระจายกันไปหนักเบาสลับกันแต่ละพื้นที่
อย่างตอนนี้เป็นภาพถ่ายณปัจจุบันก็จะเห็นทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้
ปัจจัยหลักก็มาจากสองปัจจัยด้วยกัน
อย่างแรกคือสัญลักษณ์รูปตัวแอลนะคะก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ
ความร้อนตรงนี้แหละค่ะยิ่งร้อนเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะดึงความชื้นไปหาตัวมัน
ทำให้เกิดเป็นลมพายุฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
คาดว่าผลกระทบนะคะจะส่งผลต่อภาคอีสานหรือว่าทางด้านตะวันออกของประเทศไทยด้วย
ขณะเดียวกันนะคะก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เป็นลมมรสุมประจำฤดูฝนยังคงมีกำลังแรงและกำลังปานกลางสลับกัน
โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์นี้คาดว่าช่วงสิบแปด
ต่อเนื่องไปถึงต้นสัปดาห์ยังคงมีฝนต่อเนื่องในหลายพื้นที่
เช้าเป็นช่วงเวลาที่สภาพอากาศยังไม่ได้มีความเอื้ออำนวยในการที่จะเกิดฝน
แต่หลังจากที่ตอนกลางวันสะสมความร้อนแล้วค่ะ
ลมหอบเอาความชื้นจากทะเลรวมถึงมีอิทธิพลจากมรสุม
ทำให้ฝนเริ่มตกมากขึ้นในช่วงบ่ายค่ำและเย็น
คนกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยรู้สึกนักค่ะ
เพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงมีตึกบ้านช่องเยอะแยะมากมายนะคะ
ไม่ค่อยมีต้นไม้เพราะฉะนั้นฝนจะไม่ตก
ฝนมักจะไปตกตามแนวเขาค่ะเพราะฉะนั้นแถบตะวันตกของประเทศ
ตอนกลางอย่างเพชรชบูรณ์ชัยภูมิก็จะมีฝนตกเยอะหน่อยนะคะ
ระมัดระวังดินคนถล่มน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันด้วย
ส่วนคลื่นฝั่งอันดามันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็ยังคงมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ไหนก็พูดถึงเรื่องของฝนตกแล้วไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์คุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้
นี่เลยค่ะ น้ำป่าไหลหลากนะคะ
พัดพาเอาต้นไม้กิ่งไม้เศษวัชพืชต่างๆเนี่ยไหลมาทับบ้านเรือนของประชาชนที่ตำบลวังบานอำเภอลมเก่า
ภาพนี้คนในพื้นที่ส่งมาให้ทีมงานรู้ก่อนร้อนหนาวได้ดูกันนะคะ
กระแสน้ำสีแดงไหลขุ่นเชี่ยวแล้วก็มีเศษไม้มากมายขนาดนี้
แล้วมาเร็วด้วยคุณผู้ชมมันไหลทะลักเข้ามาบริเวณคลองส่งน้ำของหมู่บ้านแล้วก็ท่วมถนนในหมู่บ้านด้วย
ชาวบ้านทำยังไงคะก็ต้องช่วยกันก่อนล่ะค่ะเป็นการเบื้องต้นไปเก็บเศษไม้ที่ขวางทางน้ำออก
แต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะว่าก็ยังมีโอกาสที่พื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนตกลงมาอีกในช่วงวันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นะคะ
มาดูเรื่องราวดีกันบ้างคุณผู้ชมจากกระแสข่าวว่ากระชายเนี่ยนะคะมีฤทธิ์ในการเสริมภูมิคุ้มกัน
เลยส่งผลให้ราคากระชายในท้องตลาด ราคาพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัว เช่นที่นี่นะคะ ที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
กระชายขายดิบขายดีค่ะแต่แม้ว่าราคาจะแพงขึ้นถึงสองเท่าจากกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก็ยังมีลูกค้ามาขอซื้อจนแผงผักนี่เกลี้ยงทุกวันเลยนะคะส่วนใหญ่ทำอะไรกันบ้างซื้อไปต้มกินเนี่ยแหละค่ะบางคนก็นำไปประกอบอาหารเพราะยังเชื่อว่าเป็นสมุนไพรที่จะช่วยดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอะก็หาวิธีปรุงให้ถูกต้องด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ล้างให้สะอาดหรือถ้าจะดีปลูกเอาไว้ที่บ้านเป็นพืชผักสวนครัวเลยจะดีกว่านะคะประหยัด
ตังค์ด้วยค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้แนะนำว่าอยู่บ้านกันไปก่อนใครจะมีกิจกรรมตากผ้าตากพืชผลการเกษตรเป็นช่วงเช้าพ่อแม่พี่น้องการเกษตรก็ระวังพืชผลจากน้ำท่วมฝนตกกันด้วยนะคะ
ดิฉันรอดูข้างข่าวยอดกล้วยก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ